แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
ภูมิภาคที่ถนนแจ้งวัฒนะผ่านมาประมาณ สี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว เราจะไปติดตามสถานการณ์

รายงานทางโทรศัพท์มาจากสำนักงานใหญ่การประปาส่วนภูมิภาคครับ

ผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
ค่ะซึ่งมีการตั้งประเด็นสงสัยนะคะว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
อาจทำลายเอกสารหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวกับการทุจริตภายในองค์กรไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปประมวลเหตุการณ์ให้ฟังกันนะคะ
ศูนย์วิทยุพระรามหนึ่งเก้าเก้านะคะตั้งแต่เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวมาถึงนะคะก็พบว่าที่เกิดเหตุค่ะเป็นอาคารสอง
ซึ่งอาคารแห่งนี้นะคะสูงทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ
เพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะแล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมาก
พวยพุ่งออกมาจากบริเวณชั้นสี่นะคะซึ่งมีพื้นที่โดยประมาณค่ะ
คือกว้างสิบเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
เชื้อเพลิงภายในค่ะเป็นเอกสารแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานทั้งหมดค่ะ
เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะจนเต็มพื้นที่ค่ะ
แล้วก็เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ร้องขอกำลังสนับสนุนเข้ามาช่วยระงับเหตุค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาในพื้นที่ในวันนี้นะคะ
ระดมกันเข้ามาระงับเหตุนะคะ
แต่ว่าอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปภายในอาคารได้ทันทีก็คือ
ด้านในอาคารค่ะมีการสะสมความร้อนที่สูงมากนะคะ
ผจญเพลิงไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าความร้อนที่มานี้นะคะ
มาจากไฟเองแล้วก็มาจากควันไฟรวมทั้งไอน้ำด้วยค่ะ
เมื่อจนถึงเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะเกือบเกือบ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
เจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิงถึงเริ่มเข้าไปทำการดับไฟภายในอาคารได้ค่ะ
เพื่อจะเข้าไปด้านในเนื่องจากถังอากาศที่มีอยู่ด้านหลังนะคะ
ค่อนข้างจำกัดอยู่ได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง ห้าสิบ นาที
แต่เจ้าหน้าที่จริงก็จะใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบห้านาทีอยู่ภายในตัวอาคารเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกำลังชุดใหม่ออกไปค่ะ
ด้านผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ
ก็ได้ตอบข้อสักถามกับผู้สื่อข่าวนะคะ
เรื่องเอกสารการทุจริตภายในองค์กรว่าได้ถูกทำลายไปด้วยหรือไม่นะคะ
ก็ได้คำตอบว่าเอกสารหลักฐานสำคัญนั้นยังอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ
แล้วก็ส่วนสถานการณ์เพลิงไหม้ในช่วงเวลานี้นะคะ
เรียกได้ว่าเพลิงนั้นสงบลงแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่วางใจนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่ยังทำอย่างต่อเนื่องก็คือหนึ่ง
การฉีดน้ำและการใช้พัดลมไฮโดลิกระบายควันนะคะ
เพื่อไม่ให้มีการสะสมความร้อนภายใน
จนเกิดการประทุขึ้นมาอีกค่ะ
คือการใช้น้ำดับเท่าฐานนะคะ

เพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อเพลิงด้านล่างเนี่ยค่ะ
จะไม่ปะทุขึ้นมาอีกนะคะสามค่ะ
สำรวจความเสียหายเบื้องต้นเพื่อประมวล
และรายงานสถานการณ์ตามข้อเท็จจริงนะคะ

ร่วมกับชุดพิสูจน์พิสูจน์หลักฐานนะคะ
สำรวจแล้วนะคะโครงสร้างของอาคารเสาทั้งสี่ต้น
ที่อยู่ตรงจุดที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยค่ะ
ยังไม่มีรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ
ก็จะเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งค่ะว่าอาคารแห่งนี้นะคะ
ยังสามารถใช้งานได้ต่อหรือไม่หรือว่ามีความชำรุดเสียหาย
เพิ่มเติมตรงจุดใดบ้างอย่างละเอียดในวันพรุ่งนี้นะคะ
สาเหตุการวางส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ที่ตั้งประเด็นว่า
อาจเป็นการวางเพลิงเพื่อทำลายเอกสารหลักฐานการทุจริตภายในองค์กร
หรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุกันแน่นั้น
ต้องอยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจนะคะ
จนกว่าจะมีสาเหตุที่แน่ชัดออกมาในภายหลัง
ซึ่งก็ยังต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
เอาละครับขอบคุณครับคุณนิ่มนวลครับ
คุณนิ่มนวลก็รายงานมาจากที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
อาคารสำนักงานใหญ่ของการประปาส่วนภูมิภาค
หลังจากนี้คงจะมีความชัดเจนนะครับถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ครับ